ตรงนี้นะครับก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่กำลังช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ
ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับในเรื่องในเรื่องของรถบัสนะครับ
เขาก็นำเที่ยวนะครับ ซึ่ง ของเธออำเภอไหน โอเคดีมาก เพิ่งมา โอ้ย มาช่วยเหลือกันนะครับ

ครับช่วงนี้นะครับก็มี รถบัสนะครับ
รีนั้นตก เราเรียนมาถึงที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้
ช่วยเหลือ ช่วยเหลือกันอยู่นะครับ